เดี๋ยวดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในพื้นที่ห้างสรรพสินค้าแถวทุ่งสอง
ห้องแถวประชาชื่นนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นี่แหละ ค่ะ
ห้องน้ำของห้างนะฮะ คนที่เสียชีวิตเนี่ยถูกแทงไปยี่สิบเจ็ด
แผลนะครับทุกผู้ชมครับคนก่อเหตุก็เป็นคนชาวจีนเหมือนกันนะครับ
ถูกจับไว้ได้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา
การค้าแถวประชาชื่นนะครับหลังเกิดเหตุทางสอนอทุ่งสองห้อง
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นจุดที่เป็นห้องน้ำของศูนย์การค้า
แต่ว่ามีคราบเลือดตั้งแต่หน้าห้องน้ำยาวไปจนถึงในห้องน้ำครับ
ถึงจุดที่เจอศพนี่ฮะด้านในตรงนั้นนะครับ
ผู้ที่นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชื่อนางสาวฉุงซือยี่
เป็นหญิงสาวชาวจีนอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะคือเราตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วนะครับ
แต่ตอนแรกเนี่ยตามรายงานบอกสามสิบสี่ปีนะครับ
สภาพศพเนี่ยเลือดท่วมตัวนะครับแล้วก็มีมีดปลอกผลไม้
ยาวสิบห้าเซนติเมตรเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ๆศพด้วย
มีดเล่มนี้นะครับ แล้วตามร่างกายถูกแทงด้วยมีดเนี่ย
แผลนะครับเสียชีวิตคาที่
คนก่อเหตุถูกรอปภของศูนย์การค้าจับเอาไว้ได้นะครับ
เสื้อสีแดงที่นั่งอยู่ตรงบันไดนะครับรอปภจับตัวไว้ได้
ก่อนที่ตำรวจจะมาควบคุมตัวต่อนี่ฮะชื่อว่านางสาวถังจุน
เป็นชาวจีนเหมือนกันอายุสามสิบหกปี สอนอทุ่งสองห้องก็คุมตัวไปดำเนินคดีทันทีนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายกับคนก่อเหตุ
มาทะเลาะกันอยู่ที่หน้าห้องน้ำแต่ตอนนั้นเนี่ยเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่ที่เห็นเหตุการณ์นะ
เธอบอกเธอก็ฟังไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าเขาทะเลาะกันเป็นภาษาจีน
จากนั้นคนก่อเหตุก็คือถังจุนใช้มีดที่พกมาเนี่ยแทงใส่ผู้ตายก็คือฉุงซือยี่
แทงไปทีนึงก่อน แล้วก็ฉุดกระชากเขาลากเข้าไปในห้องน้ำ
ก่อนจะกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง พอแทงเขาเสร็จแล้วเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ทางถังจุนก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำจะหลบหนีนะครับ
แต่รอปภของธนาคารที่อยู่ในห้างเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยมาจับตัวไว้ส่วนตัวของคนที่เห็นเหตุการณ์ที่เล่าให้เราฟัง
เธอบอกเธอก็พยายามเข้าไปในห้องน้ำจะไปช่วยเหลือคนที่ถูกแทงนะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นก็ช่วยไม่ทันแล้วทีแรกตอนที่เข้าไปเนี่ยยังหายใจอยู่

คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับ แม่บ้านนะของ ห้างแถวนี้นี่กำลังล้างทำความสะอาดที่เกิดเหตุอยู่

มีเจ้าของร้านอาหารในศูนย์การค้านะครับ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุทั้งสองคนคนที่ก่อเหตุกับคนตายเนี่ย
ยังมานั่งทานข้าวอยู่ที่ร้านของเธอนะฮะ
ก็มาทานกันสองคนก็เห็นพูดคุยกันตามปกติ
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเพราะว่าเขาพูดกันเป็นภาษาจีน ค่ะ
พอถึงตอนจะจ่ายเงินนี่แหละที่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีปัญหากัน
เหมือนกับเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนจ่าย
ทางฝั่งผู้ตายดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่จะต้องเป็นคนจ่าย
แล้วตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่ถึงขั้นทะเลาะอะไรกันนะครับ
จนกระทั่งเดินออกจากร้านไปแล้วไปที่หน้าห้องน้ำ
ห่างจากร้านอาหารในศูนย์การค้าสามสิบเมตร
แล้วมันก็มีเหตุแทงกันเกิดขึ้น
มีเจ้าของร้านนวดในศูนย์การค้านะครับ
คุณอัครวิทย์นี่ฮะ เธอบอกกับเรานะฮะบอกกับคุณจิรายุทธ์ว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนจีนที่พอจะพูดไทยได้
ส่วนคนก่อเหตุ เขามาจ้างผู้ตายให้เป็นล่ามประจำตัว
คือทั้งคู่เนี่ยก็ มาเป็นลูกค้าที่ร้านอยู่ก็เลยพอรู้จักอยู่นะครับ
ซึ่งเจ้าของร้านนวดในศูนย์การค้าบอกว่า
เท่าที่ทราบนะจากคนที่เขาคุยกันเนี่ย
เขาบอกว่าในแชทของกลุ่มชาวจีนที่มาอยู่ที่ไทยเนี่ย
นิสัยของคนก่อเหตุเนี่ยเวลาไม่พอใจใคร
ชอบเอามาประจานในกลุ่มแชท
แต่หลายคนก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะเหมือนกับว่าเขาก็จะ เหมือนกับสติไม่ค่อยดี
ส่วนเรื่องของสองคนนี้ที่มีปัญหาอะไรกัน
เท่าที่ชาวจีนเขาคุยกันก็คือมีปัญหาเรื่องของการทำธุรกิจ
รวมถึงเรื่องการจ้างกันเป็นล่าม
คาดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุให้ทะเลาะกันแล้วก็มีการแทงกันเกิดขึ้น
คนที่เสียชีวิตเป็นคนที่ รับแปลภาษาอะไรประมาณนี้
แล้วคนที่ที่แทงคือเหมือนเขาก็ให้แปลภาษา
แต่เห็นน้องคนจีนเขาบอกเหมือนจ้างแปลภาษาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องขัดผลประโยชน์อะไรกัน
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่คนที่แทงอาศัยอยู่แถวนี้แหละ
ทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับพันธุ์ตำรวจเอกมารุษสุดหนองบัว
ภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องเจ้าของคดีบอกว่า
ตอนนี้ได้เรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งก็แน่นหนาพอที่จะแจ้งข้อหากับคนที่ก่อเหตุนะครับ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ผู้ต้องหาพูดและฟังภาษาไทยไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ ล่ามชาวจีนเนี่ยมาร่วมสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วย
ล่าสุดเนี่ยสอนอทุ่งสองห้องประสานล่าม มาร่วมการสอบปากคำคนก่อเหตุแล้วนะครับ
นางสาวถังจุนนะครับ นางสาวถังจุนนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ใช้มีดแทงเขาตายยี่สิบเจ็ดแผล
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเธอนะ ขณะที่ทางฝั่งของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบแล้วอายุยี่สิบสี่ปี
อ่าก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะส่วนจะจริงไม่จริงอย่างไรก็
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป ค่ะ